ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องหน้ารถของรถกระบะคันนี้นะคะ
เขาก็ขับไปบนถนนที่นครราชศรีมาขับตามรถอีแตนอยู่ค่ะ
ปรากฏว่ารถอีแตนคันนี้เลี้ยวขวาจะเข้าปั๊มแล้วเลี้ยวแบบกระทันหัน
ไปตัดหน้ารถสิบแปดล้อโดนสิบแปดล้อชนแล้วอีแตนก็กระเด็นมาที่รถกระบะด้วยนะคะ
สุดท้ายคุณลุงที่ขับอีแตนเสียชีวิตค่ะ
นี่นะคะคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณตาไผ่อำกระโทกอายุเจ็ดสิบห้าเป็นคนขับนะคะ
อีแตนที่เลี้ยวขวาจะเข้าปั๊มค่ะ
แล้วจังหวะไปตัดหน้ารถพ่วงสิบแปดล้อที่ขับมาทางตรงเลยโดนชนเข้าแบบเต็ม
แล้วอีแตนก็กระเด็นมาชนเข้ากับรถกระบะจนหมุนนะคะครับ
คุณตาไผ่เสียชีวิตอยู่กลางถนนเลย
นี่ค่ะรถก็พลิกตะแคงแบบนี้
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บอีกสองค่ะ
คือนางรุ้งอำกระโทกภรรยาของคุณตาไผ่ที่นั่งมาด้วย
มีอาการบาดเจ็บที่ต้นคอและสะโพกนะคะ
ส่วนอีกคนก็คือนายประยูนแสงทองคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
คิ้วด้านขวาแตกกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
แล้วก็มีการนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนร่างคุณตาไผ่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลโชคชัย

จากการสอบถามคนขับรถพ่วงและคนขับกระบะ
เขาก็ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ดูภาพจากกล้องหน้ารถกระบะค่ะ
ก็เลยเห็นชัดเลยนะคะว่า
อีแตนกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าปั๊มน้ำมัน
ตัดหน้ารถพ่วงเทรลเลอร์สิบแปดล้อของนายประยูน
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเบรกไม่ทันจริง

แล้วอีแตนก็กระเด็นมาโดนกระบะด้วยนะคะ
จนสุดท้ายอีแตนก็พลิกตะแคงอยู่กลางถนน
คุณตาและภรรยาของคุณตากระเด็นตกรถ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องคุยกับคู่กรณี

ก็จะต้องนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ ส่วนที่พระนครศรีอยุธยา